ต่อที่จังหวัดบุรีรำนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งก็ถูกจับเข้าคุกไปข้อหารักขโมย
เพิ่งออกจากคุกมาก็ยังไม่ทิ้งอาชีพเก่าเป็นอาชีพไปแล้ว

ตระเวนขโมยรถจักรยานยนต์ชาวบ้านกว่ายี่สิบคัน
ไม่เว้นรถของผู้ป่วยที่ไปจอดไว้ในโรงพยาบาล
อ้างว่าเอาเงินไปขายแล้วก็ไปรักษาโรคเกาะของตัวเองนะครับ
นายสุวรรณไขมรำครับอายุสี่สิบเจ็ดปี

จังหวัดบุรีรำตามจับได้
ตัวเขาเนี่ยนะไปตระเวนขโมยรถจักรยาน

ขโมยรถจักรยานตามบ้านพัก
ขโมยมายี่สิบห้าคันครับ
ตอนที่ถูกควบคุมตัวนายสุวรรณก็ทำทีเป็นร้องไห้
พอเห็นแม่ก็เข้าไปหาแม่ร้องไห้ฟูมฟายก้มลงกราบเท้าแม่ด้วยความสำนึกผิดแล้วครับ
ตำรวจก็ยังไปเจอประวัติของนายสุวรรณว่าก่อเหตุลักษณะแบบการลักทรัพย์มาโชคโชนมากเลย
เพิ่งจะพ้นโทษออกมาเพียงสี่เดือน
เขาก็หวนกลับมาทำอาชีพเดิมอย่างที่บอกไปไปตระเวนลักขโมยสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านซ้ำไปซ้ำมาครับ
ของกลางเต็มไปหมดเลยฮะนายสุวรรณบอกว่ารถจักรยานที่ขโมยมาเนี่ยก็นำไปขายต่อตามหมู่บ้านอื่น
ราคาคันหนึ่งแปดร้อยบ้างพันห้าบ้างก็หาเงินไปรักษาโรคเกาที่เป็นอยู่
ล่าสุดตำรวจก็ต้องส่งตัวนายสุวรรณไปให้กับตำรวจภูทรหนองกี่ดำเนินคดีในข้อหารักทรัพย์
ในสถานที่ราชการนะฮะหลังนายสุวรรณนั้นไปขโมยรถจักรยาน
รวมทั้งจักรยานยนต์ด้วยนะที่จอดเอาไว้บริเวณโรงพยาบาลหนองกี่
พร้อมทั้งอายัดตัวเอาไว้ดำเนินคดีตามกฎหมายเรื่องข้อหาขโมยรถจักรยาน
แล้วก็จักรยานยนต์ตอนนี้ก็มีผู้เสียหายหลายรายทยอยไปดูของกลางกันแล้ว
เอาใครเป็นเจ้าของก็ ไปดูได้นะครับที่ภูทรหนองกี่นะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ